คุณผู้ชมมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะเป็นปั้นจันทร์ที่เขาก่อสร้างเขื่อนริมคลอง
ล้มลงมาแล้วก็ไปทับเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าก็ล้มไปด้วยทับบ้านเรือนประชาชน อ่า
แล้วก็ไปทับรถแท็กซี่คันนี้ โอ้โหแล้วรถแท็กซี่คันนี้ผู้โดยสารป่วยนั่งมาด้วย อ่า
แล้วยุบไปแบบเนี้ย โอ้นี่หลังคามันถึงเบาะเลยนะ ใช่
แต่เขารอดนะเขาไม่ได้เป็นอะไรนะ เหรอ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาใส่พระอะไร โอ้โห
เนี่ยค่ะกลางซอยผนโยธินห้าสิบสี่ทับหนึ่งค่ะเขตสายใหม่นะคะ
ก็ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เองคุณผู้ชมเป็นปั้นจันตอกเสาเข็มขนาดใหญ่นะคะ
เป็นปั้นจั่นก่อสร้างเขื่อนริมคลองลาดพร้าวล้มมาทับบ้านเรือนประชาชนแล้วก็รถแท็กซี่เนี่ยพังยับเลย จากการตรวจสอบนะคะปั้นจั่น ครับ
สูงเป็นสิบเมตรเลยนะคะกำลังตอกเสาเข็มล้มคลืนลงมาพาดกับสายไฟแล้วก็ดึงเสาไฟแรงสูงล้มลงมาสี่ต้นทับบ้านไปสี่หลังอะส่วนใหญ่เป็นชั้นสองของบ้านนะ
ได้รับความเสียหายแล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
รถแท็กซี่คันนี้สีเขียวเหลืองนะคะทะเบียนมมชชสี่สามห้าศูนย์กรุงเทพ
ขับผ่านมาพอดีปั้นจันทับหลังคายุบไปครึ่งคันแบบนี้
คนขับกับผู้โดยสารไม่ได้รับอันตรายอะไร
คนขับแท็กซี่คันนี้ชื่อว่านาวากาศเอกวิสุทธ์ประเสริฐสุดค่ะ
ก็บอกว่ารับผู้โดยสารมาจากโรงพยาบาลวิพารามปากเกร็ด
ไปส่งย่านวัดเกาะนะคะใกล้จะถึงจุดหมายแล้วก็จู่ๆได้ยินเสียงดังมาจากหลังคารถ
พอหันไปดูโอ้โหปั้นจันเหล็กขนาดใหญ่ทับหลังคารถนะคะ
ก็ทับมาฝั่งขวาเป็นตำแหน่งของที่นั่งผู้โดยสารเลยอะ
เฉียดตัวไปแบบนิดเดียวเฉียดหลังไปนิดเดียวจริง
ก็เลยบอกผู้โดยสารว่าอยู่ในรถก่อนนะดูก่อนมีกระแสไฟหรือเปล่า
เนี่ยคนขับแท็กซี่บอกว่าเชื่อว่าที่เขารอดมาได้อย่างหวุดหวิดนะคะ
เพราะมีพระดีติดตัวอยู่ตลอด สมเด็จวัดระฆัง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และไพรีพินาศปี

มาล้มทับหลังคารถผมครับทั้งเสาไฟทั้งปั้นจันทร์
ล้มทับหลังคารถโครม ใหญ่ๆก็ล้ม
อย่างที่เห็นใน ในหลังคารถนะครับ
ทีนี้พอดีผู้โดยสาร ผู้โดยสารผมก็ ไม่สบายป่วยก็
ขอขอเอาเอาศีรษะพิงเบาะหลัง
ทีนี้หลังคามันยุบมาถึงผู้โดยสารก็ไม่ไม่เป็นไร
ก็อย่างผมก็ปลอดภัยเพราะว่า ผ่านมานิดเดียวก็โดนช่วงหลังครับโดนช่วงหลัง
โชคดีไงที่คนที่โดยสารมาเขาป่วยเขานั่ง
เอ็นพิงเบาะอยู่ถ้าเขานั่งตัวตรงเนี่ย
มันจะยุบแล้วก็โดนศีรษะพอดี ทีนี้เลยเอ็นพิงเบาะอยู่พอดีใช่
ค่ะ โชคดีไหมล่ะ โอ้โห ครับ
สำหรับผู้โดยสารที่นั่งมานะคะเขาก็ขอตัวกลับไปเพราะว่าเขาป่วยนะคะ
ก็ประสานให้รถของบริษัทก่อสร้างนี้แหละไปส่งถึงบ้านเลย
คนควบคุมงานก่อสร้างบอกว่าคาดว่าสาเหตุก็
คือระหว่างที่คนงานยกเสาเข็มขึ้นปลายเสาเนี่ยไปโดนฐานปั้นจันทร์
ก็เลยทำให้เสียศูนย์ล้มลงมา
ประกันภัยของบริษัทก่อสร้างเขาบอกว่าเขารับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด
ตำรวจสนสายใหม่ก็เชิญตัวไปสอบสวนแล้วนะคะ
การกู้ปั้นจันทร์คนงานของทางบริษัทก็ต้องถอดเหล็กออกแบบทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ
จันเป็นโครงเหล็กน้ำหนักเยอะก็ต้องระวัง
เจ้าที่การไฟฟ้าก็ตัดกระแสไฟชั่วคราวแล้วระหว่างการเคลื่อนย้าย
แล้วก็ต้องเปลี่ยนเสาไฟสายไฟที่เสียหายก็ต้องเปลี่ยนใหม่
ก็ประสานทางบริษัทเจ้าของสายเคเบิลให้มาดำเนินการนะคะ
คือทำงานพวกนี้เนี่ยต้องระวังตลอดเวลานะ
มันจะไม่โชคดีแบบนี้ทุกครั้งนะที่ไม่มีใครเป็นอะไรเลยเนี่ย
แล้วดูจากสภาพรถแท็กซี่โอ้โหน่าตกใจยุบไปขนาดนั้นนะคะ
แล้วแท็กซี่ของพี่วิสุทธิ์ก็ทะเบียน

เผื่อเดินทางฟังไม่ทัน